อีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้สังคมไม่ค่อยน่าอยู่กับเรื่องของยาเสพติด

ส่วนที่กำลังกันกับปปศวางแผนจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ข้ามชาติครับ
มีการฟอกเงินโดยเปิดบริษัทเอาไว้เกือบยี่สิบบริษัท
ติดตามพร้อมกันกับคุณภาพิมลคังโรศักดาผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานสดมาจากปปศครับ
ในการบุกทลายเครือข่ายและจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติรายนี้นะคะ
ทางตำรวจนั้นสามารถยึดของกลางนะคะเป็นทรัพย์สินได้มูลค่ารวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาทค่ะ
เงินสดมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาทนะคะที่เป็นสกุลเงินต่างๆที่ทางเจ้าหน้าที่ปปสนั้นกำลังเก็บอยู่นะคะ
คือของกลางที่ตำรวจปราบรามยาเสพติดนั้นสนธิกำลังร่วมกับสำนักของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ในการปิดล้อมตรวจค้น ห้าสิบสี่ เป้าหมายนะคะ พร้อมกันทั่วประเทศตามแผนปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม
เพื่อทลายเครือข่ายไอซ์ข้ามชาติของนายเตียวหุยฮวดนะคะ โดยปฏิบัติการดังกล่าวนั้นได้เริ่มขึ้นหลังจากตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นสมาชิกของเครือข่ายที่เป็นชาวมาเลเซียพร้อมของกลางคือยาไอซ์ สองร้อยแปดสิบสอง กิโลกรัม ในพื้นที่จังหวัดสงขลา
จึงสืบสวนขยายผลจนทราบว่าเครือข่ายนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียและชาวไต้หวันนะคะ
จึงรวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับบุคคลทั้งสี่ในเครือข่ายนะคะประกอบด้วยนายเซียงหมี่ซื่อหรือจิมมี่นะคะสัญชาติไต้หวัน
ซึ่งทำหน้าที่เป็นบุคคลในการฟอกเงินนะคะใน ในตันฮันเซียงนะคะหรืออาตันสัญชาติมาเลเซียนางสาววิภารัตน์การดี
สัญชาติไทย นางวลัยพันธ์เพชรพงศ์หรือเจ๊ฟงสัญชาติไทยนะคะ
ในข้อหาสมคบกันกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
และสนับสนุนช่วยเหลือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
ซึ่งตามแผนนะคะตำรวจได้นำกำลังปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกัน ห้าสิบสี่ จุด
ทั้งภาคเหนือกลางและใต้ซึ่งผลปฏิบัติการครั้งนี้
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คนพร้อมกันนี้
ยังขยายผลตรวจค้นทรัพย์สินของเครือข่ายนี้นะคะ
และอายัดไว้อาทิบ้านโฉนดที่ดินและรถยนต์
โดย โดยทั้งนี้นะคะจากการสืบสวนยังมีการพบว่ากลุ่ม
ข่ายนี้ได้มีการนำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดนั้น
ไปลงทุนในธุรกิจโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยวอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ผ่านการจัดตั้งบริษัทรวม สิบหก บริษัทค่ะ
ส่วนข้อสงสัยนะคะที่ว่าเครือข่ายนี้นั้นจะมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติ
นี้หรือไม่นะคะทางพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระบุว่า
จากหลักฐานนะคะพบว่ามีความเชื่อมโยงกันเกี่ยวกับเรื่องการเงินเท่านั้นค่ะ
แต่ถ้าเปรียบเทียบเครือข่ายก็จะพบว่าเครือข่ายของนายเตียวหุยฮวดนั้นมีเครือข่ายที่ใหญ่กว่าของนายไซสนะค่ะ
ซึ่งกระบวนการหลังจากนี้นะคะ ทางตำรวจนั้นจะเร่งสอบปากคำผู้ต้องหาเพื่อขยายผลและจับกุมผู้ร่วมขบวนการและตัวการใหญ่ของเครือข่ายนี้ที่ยังหลบหนีไปค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะยืนยันว่ากระบวนการในการเดินหน้าปราบปรามกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติในลักษณะนี้นะคะยังคงจะมีอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งอาจจะใช้ชื่อแผนคล้ายๆคลึงกันกับคราวนี้นะคะก็คือชัยยะสยบไพรี หกสิบทับสี่ ก็เป็นได้ค่ะ
ภาพิมลคังโรจน์ศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากสำนักงานคณะกรรมการปปส.